ผัวเก่าโหดแทงเมียเจ็บบุกโรงพยาบาลสาดน้ำกรดสาม

คุณผู้ชมครับเรื่องราวเป็นแบบนี้ค่ะผัวกับเมียคู่นี้เลิกกันครับ
แต่ผัวเนี่ยตัดไม่ขาด ตัดไม่ขาดแต่เมียเนี่ยตัดขาดแล้ว
ไปมีผู้ชายคนใหม่ ไปมีผู้ชายคนใหม่ปั๊บเนี่ยครับตามไปคุณผู้ชมฮะ อ่า
ตามไปไล่แทงนะครับอดีตเมียต้องเรียกอดีตเมียแล้ว
แทงอดีตเมียจนเจ็บไม่พอ ไม่พอเอาน้ำกรดตามไป อืม
กรดตามจะไปสาดหน้านะครับอดีตเมียกับผู้ชายคนใหม่ของเธอ
แล้วพอญาติบอกว่าเอ้ยมอบตัวเถอะทำเรื่องเยอะแล้ว
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเขาทำยังไง ผัวเก่าคนนี้ ทำยังไง
เดี๋ยวจะไปดักยิงทั้งคู่เลยน่าโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
เอาละผู้เสียหายนะครับนางเกดแก้วหรือว่าคุณฝนนะครับ
เธอเป็นชาวลาวนะโดนแทงที่แขนขวาสองแผลท้องอีกสองแผล
เธอรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ
คือถูกอดีตสามีแล้วกันนะเพราะหน่อยนะครับ
นายปราโมทประกาศิษย์หรือว่าในหมูเลิกกันไปสองปีแล้ว
บุกไปทำร้ายเพราะไม่พอใจที่นะครับนางฝนเนี่ยไปอยู่กับในต้น
ในต้นก็นะเป็นสามีใหม่เขาแหละ
ส่วนกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนี้คือหลังจากที่ในหมูเนี่ย
ไปไล่แทงนะครับนางฝนแล้วนะครับและในต้นนะครับ
ในหมูเนี่ยกลับมาบ้านน้องชายมาเล่าให้น้องชายฟัง
นี่ในหมูนั้นลูกศรแดงเนี่ยนะมาเล่าฟังพี่หน่อยเว้ย
พี่ไปไปแทงเขามานะนี่แหละครับเล่าเสร็จปั๊บ
ในหมูก็เดินออกไป ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกล้องมุมนี้
กล้องมุมเดิมเนี่ยนะจับภาพนะครับคุณผู้ชม
ในหมูไหนอะนะครับนี่นี่ยืนหันหลังถอดเสื้ออยู่เนี่ย
นะครับหันหลังถอดเสื้ออยู่เนี่ยนะ
ร่วมวงสังสรรค์อยู่กับครอบครัวจากนั้นในหมูก็เดินหายออกไป
มันยอมใจแก้วสุดท้ายน้ำแข็ง
ย้อมใจก่อนจะออกไป ออกไปทำอะไร ค่ะ
เอาน้ำกดไปโรงพยาบาลแก่งคอย
นี่แหละครับจะไปดักสาดใส่นางฝนกับในต้น
ส่วนคลิปจากกล้องวงจรปิดอีกอันหนึ่งนะครับ
เป็นช่วงที่รถกู้ภัยนะครับแล่นเข้ามานะครับ
จอดในโรงพยาบาลหลังได้รับแจ้งว่ามีคนถูกสาดน้ำกรดในโรงพยาบาล
คุณผู้ชมโอ้โหเขาไปจริงฮะไปจริงทำจริงด้วยนะครับ
ทีมข่าววิดีโอคอลคุยกับนางฝนนะครับแล้วก็ในหมูที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
คุณผู้ชมเธอเล่าบอกว่าเธอน่ะโดนน้ำกดนิดหน่อยไม่เท่าไหร่นี่
นี่เล่าเล่าให้นักข่าวเล่าให้แซคฟังเนี่ย ยังไม่เป็นอะไรมาก
เออเนี่ยนะครับ เธอบอกว่าตัวเธอเนี่ยโดนไม่เท่าไหร่
แต่คนที่โดนเยอะคือต้นต้นแฟนใหม่ฉันเนี่ย
แล้วเธอก็เล่าเลยเริ่มเล่าเลยคราวนี้เล่าให้แซคฟังบอก
กับหมูเนี่ยอยู่กินกันมานานแล้วนะจนลูกโตอายุสิบเก้าแล้วนะ
คนเล็กแปดอะ คนเล็กแปดขวบแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเธอถูกในหมูตบอืม
ตีทำร้ายนะครับจนสองปีก่อนเนี่ยความอดทนมันเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด
เธอตัดสินใจแยกเธอหมูเราแยกจากกันนะ
จนเมื่อไม่นานเนี่ยก็ไปรู้จักกับต้นนะครับก็อยู่กินกับต้นมานะครับ
อยู่ที่ทัพกวางสละบุรี กระทั่งในหมูเนี่ยบุกมาใช้มีดนะครับ
จี้คอเธอที่ที่บ้านในต้นเขานะแล้วก็บอกว่าตามหาตั้งนานไม่เจอสักที
นี่คือภาพจำลองเหตุการณ์ครับตามหาตั้งนานไม่เจอสักทีนะครับ
แล้วบังคับมากลับมากลับมาอยู่กับฉันแล้วใช้มีดแทงเธอหลายครั้งครับ
เธอก็เรียกให้ในต้นนะครับแฟนใหม่เนี่ยมาช่วยพอต้นมา
วิ่งไล่แทงในต้นแทน อันนี้ครับซึ่งตัวเธอกับในต้นนะก็ โอ้โหนี่เผชิญหน้ากัน แล้ว
วิ่งหนีแหละครั้งนั้นรอดมาได้ก็เลยไปโรงพยาบาล
สาดน้ำกรดในต้นมาครับในต้นมาแล้วสาดน้ำกรดนะฮะนี่ครับ ในหมู อ๋อ
ถูกในต้นสาดน้ำกรดใส่นะครับเธอก็แม่โดนโดนถังหางไปแต่คนที่
โดนเยอะคือในต้นนี่แหละนี่แหละครับแล้วในหมูก็หนีไปตำรวจไปตาม
จับในหมูนะครับแต่ว่ายังตามหาตัวไม่เจอแต่รู้ว่าในหมูเนี่ยนะครับ
ติดต่อกับพี่ชายคือกำนันวินัยอ้าวพี่เป็นกำนันเหรอนะในหมูบอก
พี่บอกว่า ไม่อยากมอบตัว ถ้ามอบไปก็ต้องติดคุก ขอเวลาอีกสองวัน
ให้ฝนออกจากโรงพยาบาลก่อนจะไปยิงให้ตายเลยคราวนี้

โดนน้ำกลไงแต่ผู้ชายตาบอดแล้วหมูล้อ
เดี๋ยวมันออกจากโรงพยาบาลมา เดี๋ยวหมูเดี๋ยวเดี๋ยวหมูให้ทุกพาไปส่งมอบตัวเลยเดี๋ยวมันออกโรงพยาบาล
มาเดี๋ยวหมูยิงนะเดี๋ยวหมูขอยิงมันให้ตายก่อน

ตอนนี้มึงอยู่ไหนมึงเข้ามาคุยกันดีกว่า

เหรอ ติดคุกอะต้องจะหมูส่งตำรวจอะ
ตำรวจรีบไปจับให้ได้ก่อนได้ไหม

กำนันกำนันว่าไงอะกำนันวินัยกำนันกำนันว่าไง

ก็มาบอกว่าเรื่องที่นางฝนบอกเลิกกับในหมูเนี่ย

เพราะเดือนก่อนยังเห็นนางฝนกลับมาอยู่ที่บ้านกับในหมูเกือบสัปดาห์

เออแต่เรื่องทั้งคู่ตบตีกันเป็นประจำอันนี้จริง

ทำไมอะเรื่องอะไรติดพนันออนไลน์นะ

เขาพูดลอยแบบนี้ว่าติดพนันออนไลน์
อย่างไรก็ตามนะครับญาติจะเกลี้ยจะกล่อมให้มามอบตัวโดยเร็วนะครับ
แต่ผมเชื่อว่าถ้า ผู้ก่อเหตุมีลักษณะการประกาศ เจตนารมณ์แบบนี้แล้วเนี่ย
ตำรวจคงต้องตามจับก่อนแล้วล่ะนะครับ
รอมามอบตัวเดี๋ยวไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะฮะ